ช่วงนี้วันหยุดเนี่ยก็คือสิบหกกรกฎาคม

วันพระใหญ่แต่ว่าหลายคนก็ถือโอกาสหยุดยาวเลย

ทีนี้การออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลก็มีการเลื่อนนะคะ

ก็เลยเลื่อนออกมาเป็นวันที่สิบห้ากรกฎาคม
ก็เลยทำให้โอ้โหบรรดานักเสี่ยงโชค
ต้องออกไปส่องเลขเด็ดกันแล้ว

ก็อยากได้เลขมาไว
แล้วก็ช่วงนี้เสาร์อาทิตย์หยุดไปสิใช้เวลาเต็มที่

วันนี้ก็เลยนำมาฝากคุณผู้ชมกันหลายพื้นที่ทีเดียว

ว่าแต่ละที่เนี่ยเขาได้เลขเด็ดเขาไปส่องอะไรกันมาบ้าง
ที่แรกพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันที่นี่ค่ะ
ชาวบ้านจำนวนมากแวะเวียนไปยังอาสมฤษีเนร
พื้นที่อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไปไหว้ขอโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์
โดยน้ำตาเทียนสีแดงค่ะ

เขาไปเอาตัวเลขที่ไหนมาลอยน้ำเหรอคะ
ลักษณะคล้ายไปเอาสติ๊กเกอร์ ใช่
ตามร้านสติ๊กเกอร์ต่างที่เป็นตัวเลขแล้วเอามาลอยน้ำเลย

คุณผู้ชมเห็นแล้วเราคงไม่ต้องบอกมั้ง

ตามเนี่ยค่ะที่เห็นอยู่ในอ่างน้ำเนี่ยนะคะอ่างน้ำมนต์นะคะ
ตัวเลขเหล่านี้เกิดจากการประกอบพิธีจรดตัวเลข
ตามพิธีกรรมโบราณของอาจารย์ลือศรีเนร
ที่เขาหยดน้ำตาเทียนลงในอ่างน้ำมนต์ที่นี่ค่ะ
จากนั้นชาวบ้านก็แวะเวียนกันเข้ามาดู
เห็นตัวเลขก็นำกันไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อกันไปนะคะ
จากที่พระนครศรีอยุธยาไปต่อที่อ่างทองค่ะ
ไปที่บริเวณหน้าโบสถวัดท่าช้างอำเภอวิเศษชายชาญ
ที่นี่ก็มีชาวบ้านนะไปทยอยส่องหาเลขเด็ด
จากนี่ค่ะต้นตะเคียนแล้วไม่ได้มีแค่ต้นสองต้น

แต่ละต้นเนี่ยโอ้โหขนาดใหญ่มากเลยนะคะ
โดยเฉพาะต้นหนึ่งเนี่ยมีขนาดสิบห้าตัน

ขาวโพลนทุกต้นเลยนะคะ

เพราะว่านอกจากน้ำหนักขนาดนี้แล้วนะความ
ยาวก็ยาวถึงสิบเอ็ดเมตรเจ็ดสิบสามเซนติเมตรส่วนรอบลำต้นนี่นะคะ
ก็มีความยาวเนี่ยสามเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรคุณจินตนาการดูมันใหญ่ขนาดไหน
แล้วที่ผ่านมานะก็มีชาวบ้านเขาได้เลขเด็ดจากต้นตะเคียน
เอาไปเสี่ยงโชคถูกรางวัลมาหลายงวดเขาว่าอย่างนั้น
ชาวบ้านในตะมนต์ท่าช้างคนหนึ่งคือนายบุญเลิศจันทวีอายุห้าสิบแปดปี
บอกว่าตัวคุณบุญเลิศเองกับเพื่อนบ้านเนี่ย
ทั้งพ่อค้าแม่ค้าระแวกนี้ก็ได้เลขเด็ดจากต้นตะเคียนยักษ์นี้เป็นประจำ
งวดที่ผ่านมาก็โชคดีรับทรัพย์กระเป๋าตุงกันตามกัน
บอกแค่นี้แหละอยากไปก็ไปที่อ่างทองนะจ๊ะ ค่ะ
ถ้าใครไม่สะดวกที่อ่างทองอยู่ใกล้กรุงเทพเข้ามาหน่อยไปนี่ก็ได้ค่ะ
วัดกลางบางพระวัดกลางบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
จุดนี้นอกจากไปกราบไหว้ขอพรจากหลวงพ่อสมหวังแล้ว
นักเสี่ยงโชคเขาก็ไปด้วยนะแต่วิธีการเสี่ยงโชค
หาตัวเลขของที่นี่คือการไปเสี่ยงเซียมซี
เสี่ยงเซียมซีแล้วก็จะได้ตัวเลขมานอกจากดูดวงแล้วเอาตัวเลขนั้นแหละ
คิดว่าเป็นตัวเลขมงคลของตัวเองแล้ว อ่า ถูกถูกไปกันเสี่ยงไง
เป็นการเสี่ยงนะคะก็เอาไปเสี่ยงโชคอีกทีนึงเนี่ยนะคะ
นางกำไรเล่าวันดีอายุสามสิบสี่ปีชาวบ้านที่มากราบไหว้หลวงพ่อสมหวังเนี่ย
บอกว่าตั้งใจมาขอโชคลาภจากหลวงพ่อเลยนะเพราะว่าเป็นคนชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้ว
ที่ผ่านมาเคยถูกรางวัล พูดไปก็อิจฉาไปนะ
หกงวดติดต่อกัน โอ้โหโชคดีมาก
เลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวถูกมาหมดแล้วแล้วตอนนี้ตั้งคันอยู่ด้วย
เชื่อว่าหลวงพ่อสมหวังจะให้โชคครั้งใหญ่ก็เป็นได้
โชคจะมาพร้อมลูกไงเป็นความเชื่อแบบนี้และอยากได้โชคใหญ่ด้วย
และถ้าสมใจนะบอกว่าจะมาแก้บนนะหลวงพ่อสาธุ
ถ้าหนูถูกรางวัลใหญ่นะเดี๋ยวหนูจะมาแก้บนหัวหมูหนึ่งร้อยหมูค่ะ
ซึ่งที่วัดนี้เขามักจะแก้บนด้วยหัวหมูอยู่แล้ว วัดกลาง บางพระนะคะค่ะ อ๋อ อ่า
ส่วนใครที่เป็นคอนักเสี่ยงโชคจริงเนี่ยบางคนไปทุกงวดเลยนะที่เนี่ย
เกาะคำชโนธในจังหวัดอุดรธานีค่ะ
บริเวณสารเก่าดั้งเดิมของพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
คักไปด้วยชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ไปไหว้ขอพร
ขอโชคลาภกันแบบนี้ไม่ขาดสายกันเลยค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยเขาบอกว่าคึกคักเป็นพิเศษนะคุณ
มีหนุ่มชาวสุพรรณบุรีคนนึงเขามาที่นี่แล้วก็นำเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ตัวใหญ่มาก เต่าตัวใหญ่มาก นะคะนำเต่ามาทำพิธีปล่อยในบริเวณศาลแห่งนี้ด้วย
คือพ่อหนุ่มคนนี้เขาเล่าว่าเขาขับรถเนี่ย
พาแฟนสาวจะมาเยี่ยมญาติที่จังหวัดสกลนคร ระหว่างทางไปเจอเจ้าเต่าตัวนี้
คลานข้ามถนนอยู่เขาก็เลยหยุดรถแล้วก็นำเต่ากลับมาที่อำเภอบ้านม่วง
ทีนี้เมื่อญาติญาติเห็นเข้านะคะก็เลยแนะนำให้เอามาปล่อยที่ศาลแห่งนี้สิ
ก็เลยนำมาเนี่ยดูสิ ทำไมน้อง เออ โอ้น้อง ขาวแล้วอะ
ทำไมขาวแบบนี้รู้ไหมคะเพราะว่าชาวบ้านเขาเนี่ย
นำแป้งไปทาใช่ไหมแล้วก็เห็นเลขด้วยแหละนะคะเขา
ชาวบ้านเขาบอกนะอันนี้เป็นคำกล่าวของชาวบ้านนะ
เห็นเป็นเลขแปดค่ะบริเวณหลังเต่าเห็นขาวเมื่อสักครู่นี้
ส่วนท้องเต่าอะก็ไปหงายดูด้วยนะ เห็นเป็นเลขสอง อืม
ชาวบ้าน อย่างหงายนานนะคะบอกไม่ดีนะ สงสารเต่า ใช่
ชาวบ้านก็เชื่อนะคะว่าเต่าตัวนี้เป็นเต่าพญานาค
ค่ะเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะคะ ค่ะทำไมฟังดูเสียงเราเบาๆอ่อยๆกัน
สงสารเต่า ก็เขาเรียกอะไรฟังหูไว้หูเรื่องเชื่อเราก็สนใจด้วย
เรื่องสงสารแล้วก็สงสารแต่ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วค่ะ
นะ ก็เป็นเรื่องของการทำบุญทำกรรมเอาไว้นะใครทำดีก็ได้ดีไปโชคดีไปขอให้ทุกคน
คุณผู้ชมหลายท่านส่งไลน์มาหน้าจอนะ คะบอกว่าพรุ่งนี้รวย ใช่
บางคนก็บอกว่าได้เวลาของหวยแล้วจ้าแสดงว่าหลายคนติดตามช่วงนี้กันอยู่ด้วย จ้าค่ะ